ส่วนในแวดวงของตำรวจที่มีกระแสข่าวว่า
บิ๊กโจ๊กจะได้กลับมารับราชการตำรวจอีกครั้งนะครับ
ล่าสุดวันนี้ที่ประชุมกตรมีมติเอกฉัน
ถอนชื่อพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ออกจากการเป็นคณะอนุกรรมการกตรแล้วนะครับ

ทำไมชื่อของพลตำรวจโทสุรเชษหรือว่าบิ๊กโจ๊ก
ยังคงอยู่ในกระแสของวงการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

กลับไปเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน
เสียงยืนยันไม่มีการแต่งตั้งพลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพาน
ที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
หรือที่วงการศรีกากีเรียกว่าบิ๊กโจ๊ก

หลังมีกระแสข่าวหนาหูเตรียมกลับคืนถิ่นศรีกากี
ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ด้วยผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และแม่ทัพดาวเงินพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

เพราะบิ๊กโจ๊กไม่ได้เป็นข้าราชการตำรวจแล้ว
เรื่องการย้ายนี่เลิกพูด ไม่เคยมี ย้ายใครอะ ถามอยู่นั่นแหละเอามาจากไหนผมยังไม่รู้เลยใครปล่อยข่าวยังไม่รู้
มีครับยืนยัน ย้ายเพื่อความเหมาะสม นะเหมาะสมในการปฏิบัติหน้าที่
เท่านั้นก็จบแล้ว ไม่ต้องไปหาเหตุโน้นเหตุนี้มากันอีก มันจะเป็นไปได้ยังไงฮะ
เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นตำรวจแล้วอะนะ
ปิยะมาเป็น ควบ

มีการเผยแพร่เอกสารแต่งตั้งอนุกรรมการกตร.
ที่ลงนามโดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ตั้งแต่วันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
สาระสำคัญคือการแต่งตั้งพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธาน
พร้อมอนุกรรมการอีกสิบสามคน
ซึ่งดูเหมือนจะเป็นงานธุรการตามปกติ
หากไม่สะดุดชื่อของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ในลำดับที่หก
ซึ่งคณะอนุกรรมการชุดนี้มีอำนาจหน้าที่เหมือนแม่บ้าน
ในการพิจารณาและเสนอระเบียบข้อบังคับ
กำหนดนโยบายและมาตรฐานเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทำให้ถูกตั้งข้อสังเกตว่านี่คือการเปิดทาง
ให้เข้ามาเกี่ยวข้องกับการจัดวางบุคลากร
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกครั้งหรือไม่
เพราะรายชื่อของพลตำรวจโทษสุรเชษ
แม้จะมีชื่อในฐานะกรรมการชุดเดิม

เมื่อครั้งถูกโอนย้ายไปเป็นข้าราชการพลเรือน
คุณสุรเชษฐ์ไม่ได้โดนคำสั่งมาสำหรับการลงโทษ
เป็นการย้ายออกจากราชการตำรวจ

ก็ใช้คำสั่งปกติธรรมดาได้

ถ้าจะย้ายอีกก็ต้องสั่งกันใหม่

สังคมจะสงสัยนะครับอาจารย์ว่าย้ายไปย้ายมา

ก็ยังไม่ทันย้ายคุณมาสมมุติเองว่าจะย้าย

หลังถูกตั้งคำถามจากสังคมและสื่อมวลชน
คณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.
ได้ประชุมและนำเรื่องนี้เข้าเป็นวาระเร่งด่วน

แต่งตั้งพันธบรวจเอกมานะเพาะช่วย
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปด
นรตรุ่นที่สามสิบหกมาทำหน้าที่แทน

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ในฐานะประธานกตรลงนามอีกรอบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน